ขวบเท้าข้อเท้าน่ะไปล็อกอยู่กับกุญแจมือ

ข้อเท้าน้องแล้วใส่กุญแจมือล็อกข้อเท้าอยู่
มันเป็นแบบนี้ล็อกได้ไงอะลูก ปกติอะกุญแจอยู่
รถฟอร์ดนะ แบบอะไรไม่ชัดเลย ชาร์จมึงก็ถ่ายไม่ดีเอง พี่ครับ ได้ไป คือได้ มันจะมีรู เรื่องใหญ่เลยทีนี้
คือไม่ได้อยู่ที่ข้อมือคุณผู้ชม

แล้วนี่ก็กลายเป็นเอาไม่ออกอะค่ะ
นี่กู้ภัยสว่างโรจนธรรมสถานนี่ก็

คือน้องเขาเอาไปเล่นแล้วนี่อยู่ในห้องเช่านะ
แถวตำบลภูตาหลวงที่สัตหีบชนบุรี
กู้ภัยก็ต้องหาอุปกรณ์มาสิมาสะดอกกุญแจ
เพราะว่ากุญแจมือต้องใช้กุญแจเฉพาะใช่ไหม
มันปลดล็อกไม่ได้นี่ที่ตำรวจมาด้วยนะ
น้องคนนี้เนี่ย เครียดไหมพี่ดอมพี่เบิร์ต

เป็นจิตวิทยาเพื่อจะให้เด็กนิ่ง
ก็เลยเล่นมือถือไปนอนเล่นไปลูก
เป็นชั่วโมงจริงแล้วท้ายที่สุดกู้ภัยก็เลยต้องอะ
เดี๋ยวต้องให้คนที่เชี่ยวชาญเรื่อง กุญแจมือมากกว่าพวกพี่ๆกู้ภัยครับ
ก็คือพี่ตำรวจนั่นแหละมาช่วยหน่อย

แล้วไม่รู้อีท่าไหนน้องเอามาเล่นไอ้ข่าว
กุญแจมือนี่เราเพิ่งอ่านไปตอนนั้นเองที่อะไรนะคนไข้ไปหาหมอฟัน

แล้วก็ล็อกกุญแจมือไว้อันนั้นก็ต้องไปถึงตำรวจเหมือนกัน
ให้ตำรวจไขกุญแจมือให้รอบนี้ก็เหมือนกันนะคะ
ครับ ดอม กุญแจมือเอาไว้ทำอะไร?
อ้าวไว้จับผู้ต้องหา อ๋อ เออ
จะไปทำอะไรได้อีก ไม่รู้ ไม่พี่ ถ้าเกิด
พี่ถามดอมไงพี่ถามว่าดอม พี่คิดไม่ดีพี่คิดไม่ดี
กุญแจมือเอาไว้ทำอะไร เราไว้เล่นกันเล่นกับเพื่อนไง
เออระวังนะเล่นอีท่าไหนมามาให้น้ำแข็งช่วยไขไม่ได้นะ
นี่บอกทั้งสองคนเลยนะ อายเขานะพี่พี่ไม่ไปช่วยนะ
พี่อายเขานะพี่บอกไว้ก่อน ถ้าของพี่โดนล็อกผม
เอากุญแจโยนทิ้งเลยนะ เออ เออ เหรอ เออเอาไว้ทำอะไร